นายชาญชัยกฤษชันชัย
อธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดเป็นประธานพิธีเปิด
โครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทยร่วมใจสารสันติ
กิจกรรมอบรมผู้ไกล่เกลี่ยรุ่นเยาว์และ
พิธีมอบป้ายเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำโรงเรียน
และมีนายหงดีศรีเสนผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธรังศรี
เป็นผู้รับมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำโรงเรียน
อธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดเผยว่า
โครงการนี้จะทำให้เด็กที่ได้รับการอบรมไม่มีความรุนแรง
เพราะจะได้ทราบว่าเหตุที่เกิดความรุนแรงมันไม่มีประโยชน์

และในปัจจุบันการสื่อสารของเด็กและเยาวชนทางโซเชียล
เป็นสาเหตุทำให้เกิดความรุนแรง

ทั้งเรื่องความเหมาะสมของการใช้ถ้อยคำต่างๆในกลุ่มไลน์

ซึ่งหวังว่าโครงการดังกล่าวจะได้รับผลที่ดี
เด็กที่เข้าอบรมจะได้บอกต่อกันไป
ซึ่งจะทำให้ความรุนแรงในสังคมลดลงไปด้วย